ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะลูกชายบ้านนี้น้องมิ้นดูพฤติกรรมเขานะจุดไฟเผาบ้าน
เผาบ้านเสร็จไปกระโดดลงน้ำแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ใต้เหมือนกับกอผักกออะไรอย่าง
แล้วคิดว่าจะรอดไหม เดี๋ยวลอง ไปดูค่ะ กลัวจะจมน้ำ เอาเนี่ย
นี่ค่ะพฤติกรรมแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเสพยาหรือเปล่า

ที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังค่ะ

คุณลุงอดุลคุณลุงบอกว่าลูกชายลุงเผาบ้าน
ชื่อว่าในโต้งอายุสี่สิบนะคะ

ลูกชายเลยโมโหจุดไฟเผาบ้าน
ลุงก็เลยรีบแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังล้อมพื้นที่
ทำให้ในโต้งลูกชายลุงไม่มีที่จะหนี
เนี่ยเผาบ้านดูสิคะสภาพ

ไม่รู้จะหนีไปไหนกระโดดลงไป
ซ่อนตัวในคลองที่มีแต่ผักตบชาวา

แม่ก็เห็นอยู่ดีเนอะว่าคือหลบอยู่ตรงนี้นะคะ
สภาพก็เปียกปอนเนี่ยก็นำตัวขึ้นมา
ตรวจสอบในบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ก็คือเสียหายบางส่วนนะคะยังดีไม่ได้แบบมอดไปทั้งหลังอย่างนี้นะ

แล้วทีนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมจะถามว่าเขาเสพยาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเสพยาหรือเปล่าแต่
มีถุงคล้ายหีบห่อใส่ยาบ้า

นี่แล้วพฤติกรรมเป็นแบบนี้คุณผู้ชมว่าเขาเสพมา
แต่มันมีหลักฐานแบบนี้เป็นหี่ห่อใส่ยาบ้าค่ะ
ตำรวจก็จับตัวในโต้งไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
โชคดีนะคะบ้านไม่ไหม้จนวอดไปหมดเลย ใช่